บอกเลยว่าร้านนี้เด็ดจริงแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย
จะอยู่ที่ไหนหน้าตาเป็นยังไงติดตามในช่วง
ตลอดกิน คุณชิสาอยากกิน

เพราะว่าลีลาของพ่อครัวเนี่ยนะคะ
โอ้โหเด็ดขาดจริง
การตอกไข่ใส่หอยแมลงผู้ตัวใหญ่
แล้วก็ตัก แป้งลงไปแล้วคนคนคนคน โอ้โห

แบบนี้หาทานยากนะแล้วมันจะสุกนุ่มฟูกรอบ

เนี่ยการขยี้ไข่ ขยี้หอย ให้มันเข้าคุกเขาเข้ากัน

ถูกนะมันต้องกรอบนอกนุ่มในหวานฉ่ำ

ก็ห่อแป้งก็ห่อไข่กรอบเลยทีเดียว

นะผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปพิสูจน์ความอร่อยที่ร้านนี้หอยทอดสูตรโบราณนะคะ
เขาขายอยู่ภายในงานไหว้เจ้าปุงเท่ากงมาและเจ้าปู่กุดเป่งค่ะ
ร้านนี้จะตั้งอยู่บริเวณทางเข้าหน้าศาลเจ้าปู่กุฎเป่งเลยนะคะ

ที่นี่คือที่ตำบลแวงอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ในงานเนี่ยเขาก็มีของกินเยอะแยะแหละแต่ว่าแนะนำร้านนี้ก่อนแล้วกัน
เพราะว่าเด็ดขาดจริงทั้งรสชาติและลีลาพ่อค้านะคะ
ร้านหนุ่มหอยทอดสูตรโบราณ
ชาวบ้านจะเรียกคุ้นปากกันว่าหอยทอดหน้าศาล

ซึ่งร้านนี้จะแตกต่างกับหอยทอดทั่วไปเพราะเป็นสูตรโบราณ
แป้งเนี่ยจะนิ่มรสชาติเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของทางร้าน
ส่วนลีลาการผัดของพ่อค้าเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดา
ควงตะหลิวโชว์แบบนี้เลยค่ะใครก็ติดอกติดใจทั้งลีลาและรสชาติจริง
แต่ละคนนะยืนยันกับนักข่าวเราเลยบอกว่าเออมันไม่เหมือนที่อื่นจริง
ที่อื่นก็ว่าอร่อยแหละแต่ที่นี่ก็อร่อยต่างไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน
อย่างคุณลูกค้าคนหนึ่งที่เราได้สัมภาษณ์ก็คือคุณนงลักษณ์ภูมิภาคนะคะ
บอกว่าหอยทอดร้านนี้อร่อยมากก่อไก่ล้านตัวมากจริง
ใช่งานงิ้วเมื่อปีปีที่แล้วก็มาทานปีนี้พอทราบว่ามีมาอีก

คุณชิสาดูไข่เขาเยอะขนาดนี้คิดดูแล้วกันจะขายดีขนาดไหน

ไม่ใช่แค่คุณนงลักษณ์คนเดียวเท่านั้นคุณชัยวัดพลเยี่ยมลูกค้าอีกคน
ก็ยืนยันเหมือนกันนะคะว่างานงิ้วทีไรต้องมาทานหอยทอดร้านนี้ทุกที
เพราะอร่อยราคาไม่แพงเพราะจานละห้าสิบบาทเท่านั้น
คุณได้หอยเต็มเลยค่ะ
ความอร่อยก็ถือว่าเยี่ยมยอดถือว่าคุ้มมากนะ
ใครชอบกินหอยทอดสูตรโบราณตามไปได้นะจ๊ะ
เพราะว่างานงิ้วเนี่ยนะคะเขาจัดช่วงวันที่หกถึงสิบธันวาคม
อ่าก็คือวันนี้ค่ะ

พรุ่งนี้วันที่หกถึงวันที่สิบธันวาคมนะคะ
ก็ไปลองและแวะชิมทุกร้านเลย

แล้วถัดไปอีกหน่อยขนมจีนเห็นแล้วขนมจีนน้ำยา
คือพวกงานงิ้วงานวัดเขาจะมีร้านที่เป็นร้านดังของจังหวัดมาขาย
ถูกต้องเลยเพราะฉะนั้นนะคะไปกันมีโอกาสพิสูจน์กันดูค่ะ